เอามาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันหน่อยโอ้โหบอกว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้นอนอีกแล้วยังไงนอกจากเรื่องของวงการลูกทุ่ง
ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยมีการปล่อยคลิปไปบอกว่าจะมีพระเอกดังระดับเอเชียมาร่วมงานกับเราหลายคนก็ตามสืบตามค้นหลังจากที่มีคลิปนี้ออกมาค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีของเรานะคะโดยชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์
เดาชื่อพระเอกในดวงใจกันเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยดีเจพุทธหรือเปล่า
บอยปกรณ์น่าจะใช่หรือจะเป็นพี่หนุ่มกัญชัยว่างมาป่ะ
หลายคนเดากันไปเดากันมาบางคนไปนู่นเลย
พระเอกในดวงใจที่คุณผู้ชมทายมาหรือเปล่าไม่ใช่แค่แฟนๆอยากรู้และอยาก
ดูนะคุณผู้ชมเราสองคนก็อยากรู้เหมือนกันเราก็ไม่รู้เออ
ติดตามไปพร้อมกันนะคะก็รอลุ้นไปด้วยกันได้
กุมภาพันธ์นี้รู้กันแน่นอน
แต่แค่เห็นชื่อหนุ่มที่เดากันมาบอกเลยว่า
เซอร์ไพรส์วงการแน่นอน
นี่ขนาดดูหลังอุ้ยตายแล้วปล่อยให้ถอดเสื้อแล้วแบบตัดจบได้ยังไงเนี่ย
ดูแลเขาไม่ดีเลยไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันหลังเรียกขึ้นไปดูแลได้
รอลุ้นคุณมงคุณแม่ถามดิฉันยังไม่บอกเลยนะ